มันจะเกี่ยวข้องกับความเชื่อด้วยหรือไม่
หรือว่าเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดานะครับ
แต่ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพ

ผัวเมียขับเก๋งจมห้วยเฮียนไปดึงเสื้อ
ดึงเสื้อใครดึงเสื้อเพื่อน
เพื่อนบอกว่าเหมือนมีคนดึงเสื้อหันไปดูไม่มีใคร
สงสัยวิญญาณผู้ตายจะมาบอกมากล่าว
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่ามีรถคันนี้จมลงไปในน้ำคุณ
เป็นรถสีขาวทะเบียน หกกกกแปดสามหกหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะครับ
คือคนหาปลาแถวนี้มาหาปลาแล้วบอกเอ๊ะ

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาช่วยกันดึงรถคันนี้
ใช้รถเครนดึงขึ้นมาจากลำห้วยวังโพน
ที่ตำบลเขาไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
จมอยู่ประมาณสักสองเมตรความลึกของน้ำนะ
ปรากฏที่น่าตกใจคืออะไรคุณ ดึงรถขึ้นมาแล้ว อะไรคะ

ศพในรถคือศพของนายธรีวัฒน์สมโศก

แล้วก็นางสิริการทะสาหรือว่าเตยอายุ ยี่สิบหก ปี
ในสภาพคุณก็คือเสียชีวิตมาหลายวันแล้วนะฮะ
แต่ลักษณะศพทั้งคู่นะคุณ
คือศพทั้งคู่มาอยู่ที่นั่งท้ายนะคุณนะ

เชื่อว่าเขาทั้งสองคนพยายามที่จะหาทางออกจากรถ
ศพผู้ชายมีลักษณะเหมือนนอนหงายเหมือนจะถีบกระจกหลัง

เหมือนกระถีบกระจกหลังนะฮะแล้วก็เสียชีวิตแบบนั้นนะครับ
โดยทั้งคู่ขับรถออกจากบ้านตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคม
ญาติไปแจ้งความให้ตำรวจช่วยตามหานี่หลักฐาน

เป็นภาพสุดท้ายที่เห็นรถคันนี้ขับผ่านไป
จับภาพได้ในเวลาตีหนึ่งสามสิบเก้านาทีของวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับ
และหลังจากนั้นที่วงกลมให้ไม่ได้กลับบ้านอีกเลยครับ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะฮะว่าพบรถตกสะพานจมลำห้วย
ห่างจากบ้านไปแค่ประมาณสามกิโลเมตร
โดยคาดว่าในวันที่เก้ากรกฎาคมเมื่อกี้ก็เห็นในวงจรปิดใช่ไหมครับ
ว่าถนนเปียกฝนคงตกนะฮะ
แล้วก็เส้นทางกลับบ้านอาจจะถนนลื่น

ทำให้คนขับเองบังคับรถไม่อยู่
พุ่งตกตรงคอสะพานรถจมน้ำ
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองออกมาจากรถได้
ก็เลยเสียชีวิตในรถทั้งคู่นะครับ

บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ต่างรู้สึกสงสารเพราะทั้งคู่เป็นคนดี

คนโตเป็นผู้หญิงอายุสิบสองนะฮะ
คนเล็กเป็นลูกชายอายุแค่หนึ่งขวบเจ็ดเดือนเองคุณ
ทำใจไม่ได้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเสียสองชีวิตไปนะครับ
แม่ของนายตานเล่าว่าลูกชายและลูกสะพ้าย
ขายอาหารทะเลในตัวเมืองขอนแก่นนะ

วันเกิดเหตุแม่ยังโทรหาตานหาลูกชาย
ฝากซื้อยาแก้หอบหืดอยู่เลย

ตอนแรกนะคิดในทางที่ดี
บอกว่าสงสัยลูกไปหาญาติที่สงขลาหรือเปล่า
จนกระทั่งมารู้ข่าวเสียชีวิต
ฮะ หมอดูเพิ่นก็ว่าอยู่ก็เป็นเป็นซึ่งอยู่ใน

มืดมันเป็น กันก็ว่าอยู่ดอกเป็นบางบางเทียก็คือ
มีใครหาที่ตามถ้ามีใคร
บ่คิดว่าสิมาอยู่หม้องจั่งซี้ถ้ามันถ้าโทรหาแม่นี่คือจั่ง
ได้เปล่ามาซอยกัน นี่คือ
ทั้งคู่หายไปตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคม
ญาติพยายามทำทุกวิถีทางในการตามหานะคุณ

ว่าเหมือนจะอยู่ในที่มืดเหมือนอยู่ในน้ำนะครับ

เรื่องที่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์ด้วยหรือเปล่า

เพราะว่าเพื่อนสนิทของผู้ตายนะครับ

ก็คือนายวรวุฒิคือเรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็กนะคุณ
และเป็นคนแรกที่ไปพบศพด้วย
เล่าให้ฟังบอกว่าคือเห็นเพื่อนหายไปหลายวันแล้ว

ครอบครัวก็ตามหาทีนี้เพื่อนก็ช่วยกันตามหา
เพื่อนก็เลยแบบนี้ครับยกมือพนมขึ้น
บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า
ถ้าเพื่อนเสียชีวิตแล้วนะก็ให้มาหาที
จนตกกลางคืนแล้วฮะตัวเขาเองรู้สึกว่ามันแปลก
นอนไม่หลับเลยจนเหมือนมีใครมาดึงเสื้อครับ
ตอนนอนอยู่เหมือนมีคนมาดึงเสื้อ
หันไปดูเอ้าไม่มีใครเพราะเรานอนคนเดียว
ตอนนั้นคิดว่าสงสัยนะเป็นตานแน่แหละ
ตานมาบอกมากล่าวอะไรนะฮะ
เพราะว่าตอนเรียนสนิทกันมาก
ตานก็มักจะหยอกล้อแบบนี้ชอบมาดึงคอเสื้อ

กระทั่งเช้านะเขาออกไปหาปลาตรงลำห้วย
เห็นท้ายรถมันโผล่ออกมาจากน้ำ

จำได้ทันทีว่าเป็นรถของเพื่อน
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจนะครับ
ขณะที่พ่อของผู้ตายฝ่ายหญิงนะฮะพ่อของนางเตยนะฮะ

ลูกสาวมาหาที่สิงห์บุรีพูดเป็นลางเหมือนกันนะคุณนะ
บอกว่าฝันแปลกฝันว่ายืนดูศพตัวเอง
นี่พ่อบอกลูกสาวเล่าให้ฟังนะครับ
พ่อก็ให้กำลังใจไปบอกว่าตอนนั้นฝันร้ายเดี๋ยวกลายเป็นดี
บอกให้ลูกไปทำบุญเยอะสะดอกเคราะห์นะ
แต่ยังไม่ทันได้ทำบุญสะดอกเคราะห์ก็มาเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
ด้านน้าของ นางเตยเนี่ยนะฮะก็บอกว่า
หลานทั้งคู่ขายของอยู่ในตลาดเดียวกับเธอ
วันเกิดเหตุเห็นหลานไม่ได้มาขายของ
ก็บอกว่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนในตัวเมืองขอนแก่น
จนตีหนึ่งทั้งคู่ก็กลับนะฮะ
จากนั้นนายตานก็โทรมาหาเพื่อนหลายครั้ง
แต่เพื่อนไม่ได้รับคาดว่าเป็นสายที่อาจจะโทรมาขอความช่วยเหลือ
ตอนที่รถอาจจะตกน้ำคุณนะฮะ
แต่เพื่อนไม่ได้รับสายเลยเพราะมันกลางดึกแล้วนะครับ
แล้วก็มีเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เหมือนมีวิญญาณของนายตานเข้าสิงร่างของญาติ
เกี่ยวกับการตกน้ำตกท่าด้วยนะฮะ อืมอืม
ศพเป็นเหตุสลดนะฮะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ